จากเหตุการณ์ดินโครนถล่มที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ
มีประชาชนเสียชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกันแปดศพด้วยกัน
แล้วก็มีบ้านเรือนของประชาชนบริเวณนั้นได้รับความเสียหายนะคะ
เจ้าหน้าที่มีการอบพยพประชาชน
ซึ่งบ้านได้รับความเสียหายออกมาในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือห้ามให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปพื้นที่อีก
เพราะเจ้าหน้าที่กลัวว่ามันจะมีดินโครนถล่มซ้ำลงมาอีก
เพราะว่าฝนตกยังมีฝนตกอยู่ในพื้นที่อยู่นะคะ
ความคืบหน้าสำหรับเหตุการณ์นี้ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ยังคงห่วงใยก็คือเรื่องความปลอดภัยของชาวบ้าน
ที่อาจจะกลับเข้าไปในชุมชนบ้านห้วยขาบ
เพราะว่าชาวบ้านเขากลัวว่าทรัพย์สินมีค่าซึ่งอยู่ในบ้านมันจะศูนย์หายไป
รวมทั้งที่ดินการเกษตรและสัตว์เลี้ยงมันจะได้รับความเสียหาย
นายปรีชาสมชัยในอำเภอบ่อเกลือจึงกังวลในความไม่ปลอดภัย
เพราะไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ว่าดินโครนมันจะถล่มลงมาซ้ำอีกหรือเปล่า
นายอำเภอเลยขอกำลังพลจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ทหารจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ให้ชาวบ้านห้วยขาบส่งตัวแทนบ้านมาละหนึ่งคน
มาขนของมีค่าออกจากบ้าน และหลังจากวันนี้จะไม่อนุญาตแล้วนะคะให้ใครเข้าออกบ้านของตัวเอง
ส่วนแผนต่อไปหลังมีการประชุมที่ศูนย์ปฏิบัติการชั่วคราวซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนห้วยสวา
ได้ตกลงกันว่าจะให้ชาวบ้านห้วยขาบไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงที่วัดพระธาตุดวงคุ้ม
หรือวัดบ้านสวากับโบสถคริสเตียนเป็นระยะเวลาเบื้องต้นคาดการณ์กันไว้น่าจะอยู่ที่ สาม เดือนก่อน
เพื่อรอให้หมดหน้าฝน และรอจนกว่าทางกรมอุทยานนักธรณีวิทยาค้นพบพื้นที่อาศัยใหม่ให้เรียบร้อยก่อน
จึงจะเริ่มดำเนินการให้ชาวบ้านไปจัดสรรพื้นที่แห่งใหม่นี้
นายอำเภอและพันเอกรุษมนตรีจินนเสนรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ยืนวันยืนยันแล้วนะคะ
บอกว่าไม่ให้ชาวบ้านคนใดกลับไปอยู่ที่เดิมอีกแล้ว
เพราะตรงนี้มันเป็นเนินเขาตรงเหนือบ้านห้วยขาบมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ดินถล่มลงมาอีกค่ะ
มีข้อมูลนะคะคุณผู้ชมสำหรับพื้นที่อาศัยแห่งใหม่ของชาวบ้านห้วยขาบ
จะอยู่ห่างจากจุดเดิมประมาณสองร้อยเมตร
ซึ่งแผนการดำเนินชีวิตระยะยาวหลังจากนี้
กรมอุทยานก็จะมีการเตรียมออกโฉนดเอกสารสิทธิ์ให้กับชาวบ้าน
เพื่อไม่ให้เป็นการอาศัยแบบบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
ก็คืออยู่แบบไม่ผิดกฎหมายนะคะ
ส่วนพื้นที่เดิมทางกรมอุทยานระบุว่าเป็นพื้นที่เขตป่าสงวน
กรมอุทยานผ่อนปลนให้เป็นที่ทำมาหากิน
ที่อยู่อาศัยตามคำสั่งคสชที่ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
อีกหนึ่งความเป็นห่วงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชค่ะ

ว่าราชการจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ดูแลประชาชนในพื้นที่ที่มีฝนตกหนักเสี่ยงต่อการเกิดอุทธกภัยแล้วก็ดินโครนถล่ม
โดยให้ความสำคัญกับการประกาศเตือนภัยแจ้งเตือนประชาชนและการย้ายประชาชนในพื้นที่เสี่ยง
ออกมายังพื้นที่ปลอดภัยเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยกับกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่าน
โดยเฉพาะ ห้าสิบเก้า จังหวัดที่มีรายงานปริมาณฝนตกหนัก
พร้อมกับฝากเตือนแล้วก็ฝากประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ
ว่าให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใกล้ชิด
รวมถึงปฏิบัติตัวตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ